เรายังคงแกะรอยเรื่องของคดีกราดยิงที่พัทธลุงกันอยู่นะฮะ
เหตุการณ์ประมาณตีสองตีสามนะฮะที่มีผู้ชายสี่คนขับรถเก่งไปจอดหน้าธนาคารทกศ.
สักพักหนึ่งมีผู้ชายอีกสองคนขับรถเก่งตามมา
มีการคุยกันนิดหน่อยแล้วก็มีการเอาปืนยิงเสียชีวิตไปสามศพรอดมาได้หนึ่งคน
คุณผู้ชมตอนนี้ล่าสุดเนี่ยมีหนึ่งคนติดต่อเข้ามอบตัวแล้วนะครับ
มาดูความคืบหน้ากันหน่อยที่คุณผู้ชมเห็นเนี่ยมันคือกล้องวงจรปิด

มุมแรกคือมุมเมื่อสักครู่อันนี้มุมที่สองคือมุมที่มันใกล้เข้ามาหน่อย
นะฮะก็จะเห็นเลยคือหน้าธนาคารทกศเห็นไหมขวามือคือทกศนะฮะ
สาขาท่ามิรำอำเภอเมืองพัทธลุงเหตุการณ์มันเกิดขึ้นตีสองสิบสองนาที
มีนายรัฐพงศ์จันปนหรือว่าในพงศ์ไปจอดรถลงมานะ
ในมือถือโทรศัพท์ไปคุยกันกับปลายสายสักคนหนึ่งอยู่
นั่งเล่นโทรศัพท์มือถืออยู่ที่เบาะข้างคนขับนะฮะ
จากนั้นประมาณสองนาทีเดี๋ยวคุณผู้ชมติดตามภาพกันต่อ
มีคนร้ายขับกระบะมาจอดห่างกันสักหนึ่งร้อยเมตรได้

แล้วคนขับกระบะที่เห็นจะเข้ามาเนี่ย

แล้วคนร้ายจอดรถเสร็จปุ๊บ
เดินมามีปืนมาในมือด้วย
เหมือนมีมีการพูดอะไรกันนิดเดียวเนี่ยฮะสักพักหนึ่งเดี๋ยวยิงใส่เลยครับยิงใส่ในพงหลายนัดล้มลงและเสียชีวิตนี่จังหวะนี้ครับนะจากนั้นคนร้ายสองคนที่ยืนรออยู่ก็เข้ามาสมทบนะตอนนั้นสามคนในรถเนี่ยในแม็กในบอลในซันเนี่ยนะฮะได้ยินเสียงปืนแล้วหมอบ
ลงแล้วนายแม็กซ์เห็นท่าไม่ดีฮะนี่ฮะตัดสินใจลงจากรถวิ่งหนีไป
พอกลุ่มคนร้ายเห็นว่าในรถมีคนอีกสองคนก็เลยเอาปืนเนี่ย
เป็นปืนอาวุธสงครามอูซี่คนละกระบอกไปยิงถล่มใส่อีกสองคน
นั่งอยู่ในรถด้วยนะฮะคนร้ายคนแรกที่ยิงในพงศ์เนี่ย
ขับรถกระบะนะฮะแล้วก็ลงมาดูผู้ที่อยู่ในรถ
ก่อนที่จะขึ้นรถแล้วขับออกไปจากจุดเกิดเหตุเห็นไหมฮะ
กระหน่ำยิงใส่แล้วแยกเป็นลูกศรสีเหลืองกับสีแดงนะคุณผู้ชม
ผู้ก่อเหตุกับทางด้านของคนที่โดนยิงนะฮะส่วนคนร้ายอีกสองคนเนี่ย
ใช้ปืนเดินย้อนกลับมาสังเกตเห็นว่ามีคนนั่งอยู่ในรถนี่นะนะฮะ
เกรงว่าเดี๋ยวในรถจะยังไม่ตายก็เลยกลับมายิงกระหน่ำใส่อีกรอบหนึ่ง
แล้วขับรถคันนั้นออกไปจากจุดเกิดเหตุแล้วก็ไปจอดทิ้งไว้
ริมถนนสายเอเชียนะฮะบริเวณหัวสะพานครองลำเบ็ดตำบลท่าแคห่างจากจุดเกิดเหตุประมาณเก้ากิโลกว่าๆนะฮะ
พลตำรวจตรีกิจสดาแก้วจันดีผู้บังคับการตำรวจภูทรพัทธลุงเองก็บอกว่า
จากการสอบส่วนพยานและตรวจสอบกล้องวงจรปิดเห็นภาพชัดเจนว่าผู้ก่อเหตุทำอะไรบ้าง
แล้วคาดว่าจะสามารถออกหมายจับได้เร็วๆนี้ชนวนการก่อเหตุให้ไปที่เรื่องของความขัดแย้งธุรกิจมืด
หรือว่าความขัดแย้งส่วนตัวเพราะว่าจากการตรวจสอบประวัติของผู้เสียชีวิตมีสองในสามเนี่ย
มีประวัติไปยุ่งเกี่ยวกับเรื่องของคดียาเสพติดและเคยจับกลุ่มมาก่อนหน้านี้ด้วยนะครับ
ทีนี้ทีมข่าวเดินทางไปที่วัดตะแพนนะฮะอยู่ที่พัทธลุงนี่แหละครับนะฮะ
ซึ่งเป็นจุดตั้งบำเพ็ญกุศลศพของในสันซึ่งเป็นหนึ่งในผู้เสียชีวิต
ญาติญาติเพื่อนบ้านพ่อแม่พี่น้องก็เสียใจกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นอย่างมาก
โดยเฉพาะพ่อของในสันบอกว่าเสียใจกับเหตุการณ์นี้เพราะลูกชายเพิ่งจะเกณฑ์ทหารมาและได้ใบดำด้วย
ในวันที่ยี่สิบห้าที่ผ่านมานะฮะลูกชายเตรียมจะบวชให้กับครอบครัวเพราะเป็นเจ้าเพศพอดีด้วยนะฮะ
ทีนี้ก็กลับมาเจอเหตุการณ์แบบนี้ซะก่อนจึงอยากให้ตำรวจจับกลุ่มคนร้ายดำเนินคดีให้ได้นะฮะ
มีรายงานที่ว่าพลตำรวจตรีจิรภพภูริเดชนะฮะผู้บังคับการกองปราบได้สั่งการให้ตำรวจ
ก็คือพันธุ์ตำรวจเอกวิมรชาญขุนชัยแก้วผู้กำกับการหกกองปราบปรามพร้อมกับชุดหนุมานนะ
เร่งติดตามคลี่คลายคดีนี้จับกลุ่มคนร้ายให้ได้เพราะว่าเป็นเหตุอุกอักมากเลย
แล้วล่าสุดเนี่ยหนึ่งในผู้ต้องหาได้ติดต่อเข้ามอบตัวแล้วหนึ่งคนนะครับ
อันนี้เป็นความคืบหน้าของคดีนี้ที่เกิดขึ้นที่พัทธลุงนะครับ